สนุนโดยใหม่ซอลแบมบูขนแปลงทรงป้องไผ่ขัดเซาะเลาะพลักได้ดีกว่า
กลับมาในช่วงนี้นะครับน้องใบตองคึกคักเป็นพิเศษ
คักมากเลยเมื่อสักครู่นี้แอบไปส่องโซเชียลมานะคะไปดูในไลน์ด้วย
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกันเยอะมากเลย
เมนูอาหารเย็นเย็นนี้เราจะทานอะไรกันดี
เมนูหลากหลายแบบนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ไอเดียไปพอสมควรแล้ว

แนะนำให้ไปอุดฟันก่อนแล้วค่อยทาน

เดี๋ยวไปดูคลิปเด่นคลิปดังในโลกโซเชียลนะครับ

เขาว่ากันว่าสุนัขชอบเรียนแบบพฤติกรรมอะไรที่มันอยู่รอบข้าง
เลี้ยงไว้ใกล้กับแมวบางทีก็ทำตัวเหมือนแมวเลี้ยงไว้ใกล้
ไก่บางทีก็ขันเหมือนไก่ก็มีเหมือนกัน ขันได้เลยเหรอ?
เห่าเป็นเหมือนเสียงขันไก่

ไม่รู้มันอยู่ใกล้สารเจ้าหรือเปล่าแต่ท่าทางมันเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห นี่มันหมาสายพันธุ์ใหม่

โอ้โหตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แล้วมันก็ ดีด ดิ้นสะบัด
เหมือนเลยอะคุณ โอ้โหปีหน้านี่ขึ้นอยู่บนยอดได้แล้ว เหมือนเนี่ยมันเชิดสิงโตน้องใบตอง
คาบแก้วเหรอใช่ค่ะน่าจะมาอยู่แถวนครสวรรค์นะ
น่าจะไปเชิดสิงโตแทนคนได้แล้วอะลีลาขนาดนี้

โอ้ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้ง
เดาว่ามันน่าจะอยู่ใกล้กับสารเจ้าจีนอยู่แถวนั้นนะครับ

เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไว้ใกล้กับสารเจ้า
ใช่ไหมเพราะเวลาได้ยินเสียงนี้เมื่อไหร่
เจ้าตัวนี้มันก็จะทำท่าแบบนี้ตลอดเลย

อย่าให้ทำอะไรแบบนี้อีกนะ บางทีก็ไม่ทันได้ดูอายุตัวเองไง ทำอะไรเนี่ย โอ้ หายใจแล้ว โอเคแล้ว หายใจลึก ๆหายใจ ลึกๆก่อน อะโอเค โอเค ดีมากเลยนี่
น่ารักในโลกโซเชียลที่นำมาฝากกันนะคะแต่ว่ายังไม่หมดเวลาเราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือว่าไป
เมื่อตอนนี้คุณคุณสามารถทำให้มือแห้งอีกรูปแบบนึงสะบัดสะบัดธรรมดามันไม่แห้งต้องมีลีลาในการสะบัดให้ถูกวิธีด้วยไปดูกันค่ะ
สะบัดจากคนข้างเปียก เออเออเออเออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่ท่าสะบัด คือ

ยังไง พริ้วมากจริงๆนะคะเป็นการสะบัดมือให้ น่าจะอย่างนั้นนะ
งแต่ว่าไม่ได้สนใจว่าคนข้างๆเปียกไหม น่ารักมากก็ต้องมีลีลากันสักหน่อยมือจะได้แห้ง เออค่ะ เออ นี่ คนข้างๆก็ถามว่า แห้งยังนี่
เปียกหมดแล้ว เอาคุณลองดูแล้วกัน
คุณอาจจะได้วิธีการครีเอทการเข้าห้องน้ำ
สะบัดให้มือแห้งอีกรูปแบบนึงแต่ต้องระวังคนรอบข้างด้วยนะ
เดี๋ยวเขาตกใจเอานะ นี่ไงยังยังยังไม่หยุด
ดูนะว่าเขาสะบัดเป็นเพลงอะไรดิฉันมีเพลงให้ฟังด้วย

สลัดใจหายเลยใจหายเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันตั้งตัว
ฉันเดินผ่านก็สะบัดสะบัดสะบัด
ไม่เหลือและไม่เหลือเธอสลัดสลัด เดี๋ยวเดี๋ยว

จะได้รู้ว่ามือแห้งจริงหรือเปล่า
แหม สะบัดแบบนี้ยังไงก็เกรงใจคนที่เขาใช้ห้องน้ำร่วมด้วยนะ
บัดต่อไม่รอแล้วนะ
ทำไมมันไม่ใช่คำนี้เหรอ
คุณดิฉันอยากรู้ว่ามันจะมีท่าอื่นอีกไหม
ที่ไม่สะบัดแบบนี้คุณลองสะบัดยังไงให้มือแห้ง
สะบัดยังไงให้มือแห้งนี่ไง
เนี่ยสลัดแล้วก็เช็ดไปด้วย พอแล้วพอแล้วสงสารอะไร
โอ้โหวันนี้สนุกสนานเลยรวบรวมเรื่องราวมาฝากทั้งของกิน
สถานที่ท่องเที่ยวเด็ดนะคะแล้วก็คลิปน่ารักในโลกโซเชียลด้วย
ที่น่ารักกว่านั้นคือคุณผู้ชมทางบ้าน
คุณชนะดูสิส่งไลน์กันมาพูดคุยเยอะมากเลย
บางคนก็เชิญชวนเราไปเที่ยวสถานที่ต่างแล้วก็ทักทายกันมาเยอะมากนะคะ
วันนี้ขอบคุณทุกข้อความเลยได้เมนูหรือยังเย็นนี้
ส่งมาทำให้เรามีไอเดียอยากจะกินอะไรในช่วงเย็นของวัน

ผัดทงผัดไทยนี่นะข้าวผัดกะเพราบ้างก็มี
คั่วกิ้งก็มี เออน้ำพริกอีกต่างหาก ใช่ไหม เมนูยอดฮิตเลย
แต่อย่างที่บอกแหละคั่วกลิ้งนะทานกับไข่เค็มเจียว

ไข่เค็มดาวข่าวดาวหรือเจียวดาวไข่เค็มดาว
ทานกับอะไรก็อร่อยแต่ที่สำคัญเนี่ยทานกับใครถึงจะได้รู้ว่าอร่อยกว่านั้น
ก็ต้องทานคู่กับคนรู้ใจแล้วก็ทานกับครอบครัว

ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ขอให้รับประทานอาหารเย็นอย่างมีความสุขไปด้วยกันค่ะ
เอาละครับหมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์ในวันนี้แล้วนะครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าในวันอาทิตย์ก็เวลาเดิมนะครับ

ส่วนวันพรุ่งนี้ก็เจอกับตลอดข่าว

แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจอกับเราสองคน
เพิ่มเติมคือคุณนิวนาว
ช่วงนี้หมดเวลาต้องลาแล้วจริงนะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป